จับได้แล้วนะคุณผู้ชมที่เมื่อวานี้เราเล่าไป
ที่บอกว่ามีผู้ชายคนนึงถูกกระสุนปริศนายิงเข้าไปที่กลางหัว
เพื่อนต้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์พาไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วเขาตายนะคะ
ตอนแรกเพื่อนที่ขี่พาเพื่อนคนเจ็บมาเนี่ยบอกว่ากระสุนมาจากไหนไม่รู้
โดนหัวเพื่อนเขาแต่ตำรวจบอกว่าสืบไปสืบมาแล้วมันไม่ใช่กระสุนที่ไหนหรอก
เพื่อนในวงเล่าที่ไปกินมาด้วยกันนั่นแหละลักษณะคือจ่อยิงด้วยซ้ำ
วันนี้จับได้แล้วนะคะเพื่อนคนนั้นนะคะ
นี่คือในนัทนะคะหรือว่านายชัชวานค่ะ
เป็นแก๊งเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันวันนั้นแล้วก็เป็นมือยิงนะคะ
ที่เอาปืนยิงนายฟ้าเรนจนเสียชีวิตที่ซอยฉลองกรุง ห้าสิบสาม ค่ะ ตำรวจคุมตัวมาเลยนะคะ
จังหวะกำลังหนีพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจอะค่ะ
ตำรวจเนี่ยคุมตัวมาปากซอยประภาวีที่ถนนฉลองกรุงเพื่อค้นหาของกลาง
ก็คือโทรศัพท์มือถือแล้วก็พระเครื่องของคนตาย
พร้อมกับลูกกระสุนปืนที่เอามาทิ้งหลังก่อเหตุนะคะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกเขาโยนทิ้งระหว่างทางหลบหนีไป
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวมาที่โรงพักค่ะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่า
ปมเหตุที่ต้องยิงเพื่อนฆ่าเพื่อนจนตายเนี่ย

แต่ในนัทตอบชัดเจนสั้นเลยว่าไม่ใช่ค่ะ
นี่เป็นการจับกลุ่มหลังจากที่ตำรวจเนี่ย
ออกหมายจับนายชัชวานโรธรุ่งเรือง

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

นายฟ้าเรนศรีจันอินวัยสี่สิบสามปี
ที่ถูกยิงเมื่อวานนี้จนเสียชีวิต

ที่เพื่อนคนตายที่ชื่อในแม็กซ์เนี่ย

พาร่างที่โชคเลือดของนายฟ้าเรน

จะพาส่งโรงพยาบาลตอนตีสองห้าสิบนาที
แล้วก็ไปเจอกู้ภัยระหว่างทางที่ปากซอย

กล้องวงจรปิดจับภาพได้พอดี

เป็นคนขี่ฟ้าเรนที่ถูกยิงเข้าหัว

แม็กซ์เนี่ยโกหกกู้ภัยว่าฟ้าเรนถูกกระสุนปริศนาจากไหนไม่รู้
รู้อีกทีนึงกระสุนมันก็ฝังเข้าหัวเพื่อนเขาไว้แล้ว
จังหวะที่กำลังขี่รถตามกันจะกลับบ้าน
เขาก็เลยทิ้งรถตัวเองแล้วก็ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์เพื่อนแล้วจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ถ้าจำได้กู้ภัยที่เป็นคนช่วยปั๊มหัวใจให้เขาบอกว่ามันแปลก
ท่าทีแม็กซ์วันนั้นดูมีพิรุธมาก
แถมหลังจากที่ช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่
เพื่อนผู้หญิงอีกสองคนก็ขี่รถตามมา
กู้ภัยเขาฝากมือถือของคนตายเอาไว้ให้
กลายเป็นว่าผู้หญิงสองคนนั้นหายไปเลย
ต้องตามขู่ตามเข็นถึงจะได้มือถือของคนตายคืน
แล้วปรากฏว่าข้อมูลในนั้นถูกลบทิ้งหมดจนตำรวจต้องไปกู้อยู่
เอาเรื่องนี้เราถามฝ่ายหญิงมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บ

ก็เป็นคนที่อยู่กับคนตายคนสุดท้ายนั่นแหละ
แม็กซ์บอกว่า ยอมรับ ว่าโกหก
เพราะโดนเค้นหนักโกหกว่ามันไม่ใช่กระสุนปริศนา
แต่มันคือเพื่อนในวงเล่าเจ้าของห้องที่ไปนั่งกินเหล้าด้วยกันนี่แหละ
คือไปนั่งกินเหล้าด้วยกันเสร็จสามคนนี่คือแม็กซ์
คือคนที่ขี่รถไปส่งฟ้าเรนคนตาย
ส่วนนัทคือเมื่อสักครู่นี้ที่ร่วงท้วมหน่อยนะคะนั่นคือเจ้าของห้อง
แม็กซ์ฟ้าเรนและนัทคนนี้นั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่ที่ห้องของนายนัท
แล้วพอเมาก็มีปากเสียงผู้จาไม่เข้าหูกัน
นัทคนนี้ก็เอาปืน จ่อยิงหัวฟ้าเรนคาวงเล่าเลยนะคะ
แล้วก็หนีไปแม็กซ์ตกใจรีบพยุงร่างของฟ้าเรนขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค
แล้วก็ขี่จะพาส่งโรงพยาบาลนี่แหละ
ก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีแล้วก็ถูกกันตัวเป็นพยาน วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่งานศพที่วัดลำผักชีนะคะ งานศพของนาย
เจอกับแฟนสาวของนายฟ้าเรนคนตายนะคะเธอชื่อส้ม ถามคุณส้มบอกว่า ตกลงไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่คุณฟ้าเรนถูกยิงตายเนี่ยมันเป็นเรื่องชู้สาวจริงไหม
เพราะแม็กซ์ก็บอกว่ามันเกิดจากเรื่องชู้สาว
คุณส้มบอกอะ ฟังส้มนะ ส้มคบกับฟ้าเรนได้หกเดือน
ส่วนนัทเนี่ยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่รู้จักกันมานานกว่าสิบปีแล้ว
ส้มไม่เคยนอกใจฟ้าเรนแล้วก็ไม่เคยไปแอบคุยกับนัทด้วย

ฟ้าเรนก็ถามเหมือนกันว่ามีอะไรเกินเลยกันหรือเปล่าหรือแค่ส่งไลน์คุยกัน
เธอก็ยืนยันบอกว่าแค่ส่งไลน์คุยกันเฉยไม่ได้มีอะไรเกินเลยแน่นอน
แต่เธอบอกสามีเป็นคนคิดมากคือฟ้าเรนคิดมาก
แต่แม็กซ์เนี่ยก็ยังคงยืนยันว่ามันเป็นเรื่องชู้สาว
ส้มเลยบอกว่าเอาจริงนะ มันอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวจริงก็ได้
แต่อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ส้มหรือเปล่า ชู้สาวอย่างอื่นหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับส้มหรือเปล่า
เพราะว่าวันนั้นส้มก็ไม่ได้อยู่ในวงเล่าก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
เราก็เลยถามข้อข้องใจที่กู้ภัยเขาให้ข้อมูลกับเราไว้ว่า
วันนั้นมีผู้หญิงสองคนขี่รถตามมาแล้วก็รับฝากมือถือของคนตายจากกู้ภัย
ตอนที่เขาปั๊มหัวใจกันอยู่แล้วผู้หญิงสองคนนั้นก็หายไปเอามือถือไปด้วย
กู้ภัยต้องขู่เข็นอยู่นานกว่าจะได้มือถือคืนแล้วข้อมูลก็หายไปหมดเหมือนถูกลบ
ใช่คุณส้มไหม ส้มบอกใช่ ส้มเอง
ส้มเอง ส้มคือคนนั้นที่ไปอยู่ตรงนั้นและเป็นคนรับฝากมือถือจากกู้ภัย แล้วก็หายไป อ่า
เราก็เลยถามว่าทำไมคุณส้มทำแบบนั้น คุณส้มบอกว่า เอาอย่างนี้ก่อนนะ เออมันเกิดอะไรขึ้น
มือถือที่เขาฝากส้มเนี่ยเป็นมือถือเครื่องสีฟ้าซึ่งไม่ใช่เครื่องที่ฟ้าเรนหรือว่าเครื่องที่สามีส้มใช้เป็นประจำทุกวัน
พอเอามือถือเครื่องนั้นติดตัวไปตอนที่ขี่รถกลับไปบอกพ่อแม่ของฟ้าเรนว่าฟ้าเรนถูกยิงเนี่ย
ส้มเองก็คาใจว่าเอ๊ะแล้วนี่มันมือถือใครทำไมมาอยู่กับฟ้าเรนได้
เพราะกู้ภัยบอกว่าฝากมือถือคนตายหน่อยครับส้มก็งงส้มก็เลยอ้าวขอเปิดดูหน่อยละกัน
แล้วมือถือไม่ได้ล็อกรหัสไว้ ส้มเลยเปิดดู ส้มบอกในเครื่องไม่มีข้อมูลอะไรเลย ถามว่า หวั่นใจไหม เพราะว่า
มีรายชื่อเทียมไว้สองชื่อ คือฟ้ากับอาร์ตและมีอีกเบอร์หนึ่งที่ไม่มีชื่อ
เธอก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นโทรเข้ามือถือของตัวเองถึงได้รู้ว่าอ๋อ
สามีเธอใช้เบอร์ตัวเองย้ายไปที่โทรศัพท์เครื่องนั้น แปลว่า สามีเธอมีโทรศัพท์สองเครื่อง
เธอบอกเธอก็เพิ่งรู้วันนั้นแหละ ว่าสามีเธออาจจะใช้โทรศัพท์สองเครื่อง
ส้มบอกอันนี้ไม่รู้จริงนี่เป็นข้อมูลใหม่ส่วนเครื่องที่ใช้เป็นประจำส้มบอกส้มไม่เห็น
ไม่รู้จริงว่าอยู่ที่ไหน ย้ำ ส้มบอกว่าส้มไม่ได้ลบข้อมูลอะไรเลย
แต่ที่แปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่ฟ้าเรนเสียชีวิตเนี่ย
ทำไมเฟซบุ๊กของฟ้าเรนถูกปิดไปด้วย ทั้งๆที่ส้มเองก็ ไม่ได้รู้ รหัส เข้า เฟซบุ๊ก ของสามีเลย เป็นไปได้ไหมอัน นี้คือตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงเล่าอะนะคะ
แล้วใครปิดเฟซบุ๊คสามีเธอ
ก็มีเมียอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็มีผัวอยู่แล้วอะเนาะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกินไปกว่าเพื่อนอะ
พี่เก่งนะเอารถไปให้พี่นัทแต่งพี่นัทซ่อมถูกไหมแล้วทีเนี้ยเขาเอาอะไรไปขาย
อันนี้ก็ไม่ค่อยทราบเลยลึกเข้าไปขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยพูดอะไรให้ฟังแล้วเราก็เพิ่งคบกัน
คบหาดูใจกันอะไรอย่างนี้ได้หกเดือนเองค่ะ
แต่เรื่องนี้มีอยู่จริงเขาเคยพูด
เคยผ่านผ่านหูอยู่เราดูแค่การโทรออก ดูแค่พวกการโทรออกว่ารายชื่อ อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีการโทรออกมีสายที่ไม่ได้รับมีอะไรอย่างนี้
มันเบอร์อะไรชื่อพี่ฟ้าแล้วก็มีเป็นเบอร์ชื่ออาร์ต
แล้วก็เบอร์ที่ไม่ได้เมมชื่อแล้วเราอยากรู้
เราก็เลยเอาเครื่องนี้ยิงเข้ามาในเครื่องเรา
นี่ก็เข้าไปดูเหมือนกันก็เห็นเป็นเหมือนกันนะคะว่ามันเข้าไปดูไม่ได้แล้ว
อืม แต่พี่ส้มเองสามารถเข้าบัญชีเขาได้ ก็
คือเขาไม่ได้ไม่ได้บอกรหัสอะไรเราก็ไม่รู้
ก็คิดว่าน่าจะเป็นในนัทนั่นแหละที่เป็นคนจัดการ
เพราะว่ามือถืออีกเครื่องที่เขาใช้ประจำนายนัทเป็นคนเอาไป
ตำรวจก็พาไปค้นของกลางมาแล้วนะคะ
วันนี้ที่งานศพมีเพื่อนสนิทของคนตายนะคะชื่อว่าในตานมาร่วมงานศพด้วย
มาถึงเนี่ยในตานเดินหนุ่มไปที่โรงก่อนเลย
คนนี้แหละค่ะไปเคาะโลงแล้วก็เอาของสิ่งหนึ่งไปวางเอาไว้

ใช่เอาไปวางไว้บอกฟ้าเลนไปสู่สุขตินะเพื่อนเอ้ย คือในตาล
เล่าบอกว่าสนิทกันมากเขากับฟ้าเรนสนิทกันมากแต่ด้วยความที่ต่างคนต่างก็ทำงานก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนี่ไม่ได้เจอกันมาเดือนนึงแล้วจนกระทั่งตีสองวันเกิดเหตุ
เนี่ยฟ้าเรนไปหาเขาที่บ้านนะในเคหะฉลองกรุงนั่นแหละแล้วมาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วย แต่ในตาลบอกเออวันนั้นเพื่อนมาหน้ามันดูเศร้าๆไม่รู้เหมือนกันมันเศร้าอะไรมา ครับ
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรแล้วมันก็บอกว่าคิดถึงขอบุหรี่มวลนึงดิ
ตานก็บอกว่าเออเออบุหรี่มันหักอะเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่นะเหล้าขาวด้วย
แล้วฟ้าเรนก็พูดสวนกลับมาว่ากูขอแค่นี้มึงให้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวกูก็ไปแล้วเนี่ย อืม
ตานก็เออเออแป๊บนึงแล้วเขาก็ออกไปซื้อบุหรี่มาให้จริง
พอกลับมาปุ๊บเนี่ยก็เห็นว่าฟ้าเรนรับโทรศัพท์ของส้ม
เขาเองก็รู้สึกว่าไอ้ประโยคที่บอกว่าเดี๋ยวกูก็ไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนสั่งลาหรือเปล่าหรือยังไง
เราก็ถามในตานว่าแล้วรู้จักกับนัทกับแม็กซ์ไหม
เขาบอกเขาไม่รู้จักไม่คุ้นหน้ามาก่อนด้วย

ก็ต้องถามแฟนเขาก็น่าจะรู้ดีที่สุดว่ามันใช่ไม่ใช่ยังไง

ถ้าฟ้าเรนได้ยิน ถ้าวันนั้นกูไปกับมึงอะมึงก็คงไม่ตายหรอก ยังไงฮะ
หรือไม่เราก็คงตายด้วยกันทั้งคู่ ถ้ากูไปด้วยนะมึงไม่ตายหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ไปไง เพราะว่ามึงไปเองมึงไปข้างนอก ถ้าพี่ไปอาจจะช่วยเหลือเขาได้ ไม่รู้

ใครเป็นคนที่ว่าพาไปขอความช่วยเหลืออะไรต่ออะไร

คนอย่างฟาเลนเขาคือเขาไม่ได้สูงสิงกับใครอยู่แล้ว

คนชื่อส้มนี่ก็คือเป็นแฟนของคนชื่อฟาเลนแค่นั้นเอง
แล้วส้มรู้จักกับนัทไหม ไม่ทราบ

อย่างนั้นต้องให้ส้มมาสัมภาษณ์อย่างนี้

ดีที่สุดคนจะไขปริศนาได้คือส้มครับ ก็เลยเอาเหล้าขาวมาให้เพื่อน วันนั้นให้แต่บุหรี่ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ ใช่